อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือฝนตกตั้งแต่สี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้
เช้าตรู่ของวันนี้ยังคงมีฝนตกอยู่ทำให้น้ำท่วมนะครับ

ทีนี้ก็มีคำถามตามมาว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
จะมีฝนตกน้ำท่วมรถติดอีกหรือเปล่า

หลังจากนี้ไปต้องเตรียมพร้อมรับยังไงบ้าง
หลังจากนี้ยังคงมีโอกาสตกอยู่อย่างต่อเนื่อง
แต่จากการคาดการณ์ภาพรวมเนี่ยนะครับ
ปริมาณฝนที่จะตกลงมาก็จะน้อยกว่าช่วงที่ตกมาในค่ำคืนที่ผ่านมา
เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกในพื้นที่กรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร
ถ้าหากเปรียบเทียบง่ายก็คือกรุงเทพมีศักยภาพในการระบายน้ำก็คือ แปดสิบ มิลลิเมตร
มิลลิเมตรหากเกิดตกเกินแปดสิบมิลลิเมตรก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมขังแบบในภาพ
แต่ว่าตอนนี้สองเท่า นะครับจึงทำให้เกิดเป็นภาพโกลาหลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเฝ้าระวังเพราะว่าเป็นฝนที่จะเข้ามาเติมเต็มฝนที่ตกก่อนหน้านี้
ก็จะมีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกันนะครับกับสถานการณ์การใช้รถใช้ถนนในช่วงออกจากบ้านไปทำงาน
รวมไปถึงเลิกจากที่ทำงานกลับบ้านยังคงต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่นะครับ

ล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่าปัจจัยหลักๆตอนนี้ที่เข้ามาทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่มีการแผลลงมานะครับ
อากาศเย็นแผลลงมาตอนกลางคืนกลางคืนหน่อยนะครับมาเจอกับอากาศร้อนที่ชาวกรุงได้เจอกันมาก่อน
นี้ สองถึงสาม วันเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็เกิดเป็นฝนตกหนักเมื่อช่วงกลางดึกจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกลุ่มฝนนั้นมีการไล่ลงมาตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ไล่ต่อเนื่องลงมาจนถึงขณะนี้เองก็มาอยู่บริเวณกลางประเทศแล้ว
วันสองวันนี้บริเวณตอนกลางประเทศนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสาน
รวมไปถึงบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนอยู่นะครับ
มีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์นี้
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับภาพถ่ายดาวเทียมสดๆณขณะนี้จุดไหนมีโอกาสเกิดฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้กันบ้างนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จากการตรวจสอบก็พบว่าจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝน
สีส้มแดงคือจุดที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดน่าน หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี จันทบุรี ตราด พังงา แล้วก็ภูเก็ตนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครตอนนี้จากการตรวจสอบเรด้ายังไม่พบกลุ่มฝนที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาในกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าช่วงบ่ายเย็นมีโอกาสนะครับมาดูการคาดการณ์นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน
เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ กลุ่มฝนนั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสีฟ้านะครับ
คำนวณไปช่วงบ่ายครับพบว่าจะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
คำนวณต่อไปนะครับช่วงเย็นครับยังอยู่บริเวณกลางตอนล่างนะครับ
จุดที่อาจจะต้องรับมือหนักหน่อยพิจิตรนครสวรรค์ตากกำแพงเพชร
อาจจะเจอฝนตกหนักในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวระวังด้วยนะครับคำนวณต่อไปครับ
ผมว่าก็ยังคงอยู่บริเวณใจกลางนะครับผ่ากลางประเทศ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกในช่วงค่ำนี้ด้วย
ต้องระวังหน่อยนี่คือภาพรวมหลังจากนี้เป็นต้นไปจากการคาดการณ์นะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหลังจากที่ก่อนหน้านี้อากาศร้อน
เหลือเกินนะครับมาดูสถานการณ์ฝนกันหน่อย
หลังจากนี้อีกเจ็ดวันพบว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โอกาสการเกิดฝนยังอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับ
ที่ตกลงมาก็ทำให้อุณหภูมินั้นเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ก่อนหน้านี้ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น
วันนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่าช่วงบ่ายแก่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น

ใครที่จะวางแผนกลับบ้าน ก็ต้องตรวจสอบเส้นทาง
รวมไปถึงดูสถานการณ์ฟ้าฝนด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้รถใช้ถนนในช่วงเร่งด่วนด้วย
นี่คือภาพรวมทั้งหมดของพยากรณากาศในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ